แล้วตอนขากลับปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ

ทีนี้ตอนนั้นเธอก็ได้รับบาดเจ็บเจ็บตามากนะ

บอกไม่มีอะไรกลับบ้านได้เลยตาไม่บอดหรอก
ไม่มีอะไรกระจกเข้าตรงเข้าตา ไม่มีแต่
พอเธอกลับไปถึงบ้านเธอปวดมาก

พอไปหาอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลบี
บอกว่าเนี่ยรู้ไหมตาเกือบจะบอดแล้ว
เพราะมีกระจกเศษกระจกอยู่ในตาค่ะ
แล้วโรงพยาบาลแรกทำไมถึงไม่เห็นเศษกระจกแบบนี้

ผู้บาดเจ็บเธอก็เลยงงบอกว่าถ้าไปรักษาไม่ทัน
แล้วก็เป็นการวินิจฉัยผิดหรือเปล่าโรงพยาบาลแรก
เกิดตาบอดมาทำไงถูกไหม
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของเธอคนนี้ค่ะ
ผู้บาดเจ็บคือนางสาวสะสินิพาอายุ สามสิบหก ปี เป็นชาวปทุมธานี
คุณศาสินิพาเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นพาพ่อไปหาหมอ
ตอนขากลับรถไปเสียหลักชนเสาไฟฟ้า
แล้วก็มีกู้ภัยมาพานำส่งโรงพยาบาลแห่งแรก
พอไปถึงโรงพยาบาลพยาบาลก็พาไปเย็บแผลพาไปเช็ดแผล
แล้วหลังจากนั้นคุณศาสินิพาก็บอกว่า
นี่ค่ะเจ็บตรงตาไม่รู้ว่ามีเศษกระจกอยู่ข้างในหรือเปล่า
พยาบาลก็พยายามเปิดตาดูค่ะแล้วก็บอกว่าไม่มีแล้วตาไม่บอดหรอก

หลังจากนั้นก็บอกให้คุณศาสินิพารอรอเจอหมอตา
พอไปเจอหมอทางด้านจักษุหมอเฉพาะทาง
หมอก็บอกว่าไม่มีไม่มีเศษกระจก
เย็บแผลต่อได้เลยที่ห้องฉุกเฉินเดี๋ยวฉีดยาแก้ปวดให้
แล้วก็ก่อนจะกลับบ้านเนี่ยหมอก็ถามมีเจ็บตรงไหนอีกบ้างไหม
คุณศาสินิพาบอกว่าเนี่ยค่ะเจ็บช่วงกราม
หมอบอกว่าอ๋อก็โพงจมูกมันแตก
ก็เลยเจ็บก็เลยปวดแต่ไม่เป็นอะไรหรอกกลับบ้านได้
เนี่ยโพงจมูกแตกแต่ไม่เป็นอะไรกลับบ้านได้
คนไข้เจ็บปวดจะตายอยู่แล้วนะ
แต่หมอบอกไม่เป็นอะไร คุณศาสินิพาก็งงอะค่ะ
พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยนะเธอบอกว่าเธอปวดหัว
แล้วก็เจ็บที่ตาเหมือนเดิมก็อดทนนอนที่บ้านผ่านไปหนึ่งคืน

คิดว่าอาการจะดีขึ้นแต่ก็เปล่าเลยนะ
วันรุ่งขึ้นก็เลยตัดสินใจไปหาหมออีกโรงพยาบาลหนึ่ง
พอไปเนี่ยเจ้าหน้าที่พาไปล้างหน้าพาไปทำแผลใหม่
แล้วหมอมาตรวจตาให้อีกครั้งหนึ่ง
หมอบอกว่าคุณยังมีเศษกระจกอยู่ในดวงตาอยู่เลย
เดี๋ยวหมอเอาเศษกระจกออกให้
คุณศาสินิพาบอกว่าโอ้โหพอหมอเอาออกมาได้เนี่ย
รู้สึกโล่งตาทันทีเลยนะคะ
แล้วนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้พาคุณศาสินิพาไปเอ็กซาเรย์
ปรากฏว่ากรามแตกคุณต้องใส่เหล็กแล้วก็ต้องมัดฟัน
ทั้งหมดนี้ทำไมมันสวนทางกับโรงพยาบาลแรก
ที่บอกว่าโพรงจมูกแตกไม่เป็นไรกลับบ้านได้
ทีนี้คุณศาสินิพาก็เลยอยากฝากไปถึงหมอที่โรงพยาบาลแรก
บอกว่าอยากให้ดูแลคนไข้ให้ดีหน่อย
สมมุติเธอไม่ได้ไปหาที่โรงพยาบาลแห่งใหม่
ตาคงบอดไปแล้วอะแล้วดูสิสภาพรถที่เกิดอุบัติเหตุอะ
มันกระจกแตกเยอะขนาดนี้ค่ะ
ซึ่งคุณศาสินิพาบอกว่าหมอควรตรวจให้ละเอียด
ไม่ใช่รีบไล่ให้คนไข้กลับบ้าน
ทีนี้ทางด้านนางสาวไปรมา
คือเป็นน้องสะพ้ายของคุณศาสินิพาผู้บาดเจ็บ
ก็ได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์
เพราะอยากให้หมอที่อยู่ห้องฉุกเฉิน

เพราะว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้า

มีคนไข้ในห้องฉุกเฉินไม่ได้เยอะมาก
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแรก
พูดจานแล้วก็ให้ข้อมูลให้ดีกว่านี้
โดยเฉพาะเรื่องของสิทธิ์ประกันสังคม
กับสิทธิ์บัตรทองที่ใช้ในโรงพยาบาลนะคะ